ยังอยู่ที่เรื่องของผัวผัวเมียเมียคุณผู้ชม
คือฝ่ายผัวเขารักษาเรื่องของอาการจิตเวทอยู่
เมียก็เอากินยาซะจะได้หาย
แต่ฝ่ายผัวไม่ยอมกินเมียก็บอกไม่กินฉันจะหนีนะ
สิ้นคำนี้เอามีดปาดคอเมียเลย
แต่โชคดีเมียไม่ได้ถึงขั้นกับตายคุณผู้ชม
เพราะว่าเขามีอาการจิตเวทอยู่นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หนองคาย
นี่แต่คือคนที่เป็นจิตเวทก็ต้องทานยาต่อเนื่องไง
เมียก็หวังดีนั่นแหละอยากให้แบบอยากให้ผัวหายอยาก
ที่มันเกิดขึ้นอาการมันก็กำเริบขึ้นมา

ตำรวจสพนางงิ้วก็รับแจ้งจากชาวบ้าน
ไปช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อยเพราะว่าสามีที่มีอาการป่วยจิตเวท
เอามีดพยายามที่จะปาดคอภรรยานะครับ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลนางงิ้วนะฮะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ
ก็ไปถึงแล้วต้องเอาไม้งามไปด้วยในส่วนของตำรวจ
เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุคุ้มครั่งขนาดไหน
ผู้ก่อเหตุคือนายวิชัยครับนะฮะคือตอนที่ตำรวจไปถึงเขาสงบไปแล้วนะ
แล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็นำตัวไปที่โรงพักนะฮะ
ในมือเขายังมีมีดทำครัวที่เขาถือเป็นของกลาง
ที่เขาใช้ปาดคอเมียเขานั่นแหละนะครับ
ส่วนเมียของเขาชื่อว่านางใหม่บาดเจ็บที่บริเวณคอด้านขวาถูกมีดปาดไปนะ
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัย
ไม่ได้ลึกมากแล้วก็ไม่ได้เสียเลือดจนมากเกินไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็ไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
โอ้ยเนี่ย ตัวผัวเนี่ยนะชื่อวิชัยเป็นผู้ป่วยจิตเวชคือเขาต้องกินยาทุกวันนะ
คือก่อนเกิดเหตุเมียเขานางใหม่เอายามาให้กิน
ถ้าไม่กินฉันจะหนีไปแล้วนะไปอยู่ที่อื่นนะอะไรอย่างนี้
เดินไปเอามีดทำครัวปาดคอนางใหม่เลยครับ

ว่าเขาปาดคอเมียไปเอาฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยครับ
แต่ว่าตอนมันนั้นนี่มานี้มันเปิดแล้วเนาะมันแห้ง มันบ่ถือมันบ่ถือข้างนอกมันถือติดหนังออกมาแต่ถ้ามันถือเส้นเลือดมันก็
จากที่ฟังแบบนี้แสดงว่าทางด้านของนายวิชัยเนี่ยค่อนข้างจะขาดยา

ก็เลยยังไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์แล้วก็การกระทำของตัวเองได้
ล่าสุดเนี่ยตัวของนางใหม่เองปลอดภัยแล้วนะยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
แต่ว่าในส่วนของนายวิชัยเองตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักก่อน
เดี๋ยวรอสอบส่วนญาติก่อนแล้วก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ถ้าเกิดว่าอาการมันยังไม่ดีขึ้นคงต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดอย่างจริงจังเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ